แล้วก็โทรหาพี่ดาโทรหาพี่เขามา อืม แล้ว
มายืนรอเกือบชั่วโมงอะแล้วน้องเขาก็แต่งตัวเหมือนจะออกไปโรงเรียน
แล้วหนูกับพี่ก็เลยสวนเข้าไปเลยบอกว่าจะไปไหนเขาบอกจะไปโรง
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ครับ

เป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจมากนะคะ
แล้วก็ข้ามมาระยะเวลาแค่วันเสร็จเท่านั้นนะคะ
แล้วก็มีความสงสัยคำให้สัมภาษณ์อยู่มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน
ในส่วนของข่าวเนี่ยนะคะข่าววิ่งเร็วมากนะคะ
เพราะว่าคนร่วมตั้งข้อสังเกตข่าวนี้ค่อนข้างมาก
มีความสงสัยว่าตกลงเรื่องมันจบง่าย
ขมวดแค่ว่าลูกกับแม่ทะเลาะกัน
แล้วลูกก็ลงมือสังหารแม่แล้วก็พยายามอำพลางศพสุดท้าย
อาจจะมีผลจากสภาพจิตใจเดิมที่มีประวัติการรักษาทางทางจิตอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ทำให้สุดท้ายตัดสินใจสังหารตัวเองหนีความผิดหรือเปล่า
คือเรื่องมันขมวดแบบนี้มันเหมือนมันก็น่าจะจบไปแค่นี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าในระยะเวลาระหว่างตั้งแต่เริ่มมีการรายงานข่าว
กระทั่งรอผล ที่ตำรวจจะออกมาพูดอย่างเป็นทางการเนี่ย
คนตั้งข้อสังเกตหลายอย่างคนไม่เชื่อก็เยอะนะคะว่า
ลูกชายจะทำแม่ แล้วกว่าจะตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตได้หลายแบบดิฉันก็ไม่กล้าพูดนะคะว่า
คือแบบไหนจะอะไรได้บ้าง
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวช่วงเย็นที่ออกมานะคะ
ถ้า ใช้การให้ข่าวของทางพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
ก็ขมวดจบแบบกับที่เราจะรายงานข่าวได้สั้นก็คือว่า
เอ่อก็เกิดจากแบบนั้นแหละค่ะ
เป็นลูกฆ่าแม่พยายามอำพลางศพแล้วสุดท้ายลูกก็ตัดสินใจสังหารตัวเอง
ไม่ได้มีคนร่วมเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะคะ
อันนี้คือจากการตรวจสอบหลักฐานต่างแล้วด้วยนะคะ

วันนี้ในรายการเรามีผู้ร่วมรายการสี่คนด้วยกัน
แต่ว่ามาถึงคนเดียวก่อนค่ะ
กำลังเดินทางมาอีกสามท่านอย่างรวดเร็วนะคะ

อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านอาชญาวิทยา

คือมันจริงมันเป็นข่าวที่สลดมากนะคะเป็นข่าว

แต่ทีนี้คือเงื่อนปมต่าง
อาจารย์ในฐานะนักอาชญาวิทยา

คือไม่ได้บอกว่าไอ้ความสงสัยของเรา
หรือความสงสัยของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมันจะถูกนะฮะ คือไอ้สิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้ เข้าใจ

ใช่ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นก่อนอื่นเลยว่าทำไมทำไมประชาชนถึงสงสัย
นี่ก็เป็นน่ากังวลผมเห็นคำสัมภาษณ์ของคุณหญิงพรทิพย์นะฮะ
ก็คือ ความไม่ไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรมของ ของประชาชนโดยทั่วไป
คือเรารู้สึกว่า ไม่เชื่อใจตำรวจไม่เชื่อใจอะไรกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยอะไรแบบเนี้ย
มันก็เลยทำให้เกิดกระแสพวกนี้ตีขึ้นมา
แต่ อย่างไรก็ตามถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ทำงานแน่นแข็งแรง แล้วก็ชัดเจนไม่มีข้อโต้แย้ง
ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะค่อยๆยกระดับความเชื่อมั่นกับ โลกสังคมออนไลน์ให้ได้มากขึ้นนะครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในเคสนี้เนี่ยเท่าที่ผมฟังเท่าที่ผมอ่านแล้วก็เท่าที่ผม คิดนะครับ มัน มันก็มีข้อสงสัยเยอะจริงๆ
แม้ว่านี่รีบแทรกก่อนเลยแม้ว่าผลสรุปจากตำรวจจะออกมาว่ายังไงก็คือคดีลูกฆ่าแม่นั่นแหละก็ตามเหรออาจารย์ ใช่ครับ
ใช่ครับก็คือคือแม้ว่าผลสรุปมันสรุปเสร็จแล้วล่ะจบไปแล้วนะครับแต่ว่าในข้อสงสัยเนี้ยก็ยังผมก็ยังไม่เห็นอีกหลายหลายหลายประเด็นเนาะที่ที่ที่อยากอยากรอเห็นเช่น
หนึ่งก็คือผลการชันสูตร ศพของน้องผู้ชายนะครับก็คือ ก็คือผมยังไม่เห็นว่าแผลของของน้องเขาที่ยิงเข้าขมับเนี่ย มันเป็นมันเป็นแผลลักษณะแบบไหนนะครับ อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วการยิงตัวตายยิงระยะใกล้นะครับ มันจะเกิดแผลรูปดาวที่เขาเรียก star shape นะครับ ก็คือยิงระยะใกล้แบบนี้นะครับ ถ้ายิงมาจากที่ไกลๆ มันจะกลายเป็นรูเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีคนเห็นชัดเจนหรือเปล่า
หมายถึงว่าเห็นจะๆเลยว่าน้องเขาเอาปืนหยิบขึ้นมายิงปั้งเข้าไปนะครับหรือไม่มีใครเห็นไม่ได้มีพยานบุคคลเห็นชัดๆอาจจะได้ยินแค่เสียงปืนวิ่งกลับเข้าไปดูอะไรแบบนี้ ทีนี้ผมผมก็ยังรู้สึกว่า อืม
ผลการชันสูตรตรงเนี้ยก็ยังพอจะมีอะไรบางอย่างบอกนะครับซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าโอ้มันอาจจะพลิกล็อกขนาดว่ามันถูกยิงมาจากระยะไกลมันอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่เรายังไม่ได้เห็น
เป็นการยิงจากระยะไกล อาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงก็เถอะนะคะแต่ว่าไม่ใช่การยิงโดยโดยตัวเองแน่นอน
ตอนแรกเห็น สื่อสังคมออนไลน์เห็นสงสัยมือซ้าย มือขวาอะไรนะ มือซ้ายมือขวา
ค่ะ เอ่อมือซ้ายมือขวาบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้เสมอไป
ถนัดซ้ายยิงปืนมือขวาก็มีนะครับอันนี้ไม่ได้เสมอไปเพราะฉะนั้น
อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัยมากนะครับไอ้ที่น่าสงสัยและสามารถ
พิสูจน์ได้ด้วยด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จริงๆนี่ก็คือ
รอยแผลของของการยิง นะครับซึ่งถ้าชี้ชัดว่าเป็นรอยยิงระยะใกล้
จริงนะครับอันนี้มีมีสื่อบางท่านก็ถามผมอีก
แล้วถ้าถูกจับมือถูกจับมือแล้วเข้าไปยิงอีกล่ะ
ผมว่าตรงนั้นก็ต้องมีบาดแผลการต่อสู้นะครับก็คือคือถ้าสมมุติว่าถึงขั้นว่ามี
มีเขม่าวดินปืนบนบนเสื้อของอีกคนหนึ่งที่เป็นพยาน
นะครับที่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้มันถึงจะเป็น ถึงจุดนั้น
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรายังไม่ถึงเราเรารอผลก่อนว่าแผลที่เข้าอ่า
ในรอยที่ที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตเนี่ยนะฮะ เป็นแผลลักษณะแบบไหนก่อนครับ
อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงตัดประเด็นมือซ้ายมือขวาไปคะ
มือซ้ายมือขวามันมันเป็นประเด็นสงสัยได้แต่แต่แต่มันเป็นประเด็นที่มี error ต้องต้องใช้ว่ามันแบบ การที่เราเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะ
จะถนัดมือนี้เนี่ยแล้วเขาจะใช้อ่า
ทุกอย่างกับมือนี้เนี่ยมันมันมีมันมี error ครับมันมีความเป็นไปมันมีมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่ใช่ ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นคนทุกคนยิงปืนถูกไหมครับหรือบางคนอาจจะหยิบปืนออกมาเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับบางทีเขาถนัดเขาถนัดซ้ายก็จริงแต่ว่าในวินาทีนั้นเขาอาจจะหยิบมือขวามายิงก็ได้ อืม อืม อ่า

จะถูกอันนี้ผมสมมุติแบบสุดโต่งเลยนะว่า มีการคนอื่นมามามาฆ่า แล้ว ก็มีจัดฉากอะไร ทั้งหมดอันนี้คือสุดโต่งเลยนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้บอกมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวจะหา ว่าเราไป ไปโต้แย้งคำวินิจฉัยของตำรวจนะฮะ ร่างกายของผู้ตายถ้ามีเริ่มแข็งค่ะ แล้ว จัดฉากอ่า เข้าใจ ค่ะ แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในท่าที่ มัน

ของมันก็คือว่ามันหายเร็วครับ โดยเฉพาะอย่างคนที่ที่ที่ ยังไม่เสียชีวิตนะฮะเขม่าวดินปืนเนี่ยจะอยู่กับตัวไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมันก็มันก็ระเหยมันก็ล้างมืออะไรมันก็หายไปหมดแล้วนะครับทีนี้เขม่าวดินปืนของผู้ตายอาจจะยังคงอยู่แต่ว่ามันก็หายไปได้เช่นกันนะครับทีนี้ สำคัญที่สุดก็คือ

อาจารย์มันถูกเอามาใช้แค่ไหนในคดีถ้าต้องสรุปหรือแทบจะไม่ใช้เลยถ้านิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนคะ ถ้านิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนน่าจะพอครับคือคือข้อมูลพวกนี้เป็น เป็นข้อมูลที่ใช้วิเคราะห์ทางอาชญาวิทยามากกว่าว่าว่าทำไมคนถึงกลายเป็นอาชญากรได้อะไรเงี้ยนะครับแต่เหตุบรรเทาโทษเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่

เดี๋ยวจะมานั่งคุยร่วมกันพักสักครู่ค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะอาจารย์เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนที่มสวนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชสวัสดีค่ะอาจารย์ นี่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เอางี้ดิฉันสรุปแทนอาจารย์จอมเดชคือถ้าฟังจากอาจารย์จอมเดชอาจารย์จอมเดชคิดว่ามันเร็วไปที่จะสรุปข่าวทั้งหมดทุกมิติภายในเวลาแค่นี้ เพราะมันเพิ่งเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้เท่านั้นเอง อาจารย์ล่ะคะ ก็อาจจะเป็นการทำงานยุคใหม่ ก็รวดเร็วนะครับก็ ข้อมูลอาจจะมีพร้อมแล้วแล้วก็ได้ ได้ข้อสรุปนะครับก็แถลงก็ก็ถือเป็นเรื่องดีฮะ มันก็จะได้ลดการคลายข้อสงสัย
ไม่ก้าวล่วงว่ากรอบอย่างไรแต่ว่าถ้าเป็นในการทำงานของทางนิติเวชเองเนี่ย เบื้องต้นยังไง
ก็ต้องออกนะครับหนังสือรับรองการตาย
นะครับยังไงวันนี้ผ่าชนะสูตรแล้วเมื่อเที่ยง
ญาติไปรับศพแล้วนะครับก็ต้องออกหนังสือรับรองการตาย
เพื่อไปออกใบมรณบัตรเพราะฉะนั้นมันจะมีสาเหตุการตายเบื้องต้น นะครับ

ต้องใช้เวลาอีกประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
ถึงจะออกรายงานที่เป็นตัวเต็ม
ทั้งหมดนะครับอยู่ในรายงาน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตามขั้นตอน
ซึ่งข้อมูลพวกนี้แต่แน่นอนคือในเรื่องการทำงาน
บางอย่างเนี่ยอาจจะมีการประสานข้อมูล
กับทางของพนักงานสอบสวนทางตำรวจ
เพื่อจะขอข้อมูลกันระหว่างแพทย์กับตำรวจ
ก็จะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะเชื่อมโยง
ในรายการเหตุการณ์ต่างได้ก็
ประกอบนะครับในเรื่องของการที่จะให้ทาง
ตำรวจได้สามารถที่จะสรุปในเรื่องคดีได้
อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์จอมเดชเนี่ยพูดโดยให้
น้ำหนักไปที่การตรวจพิสูจน์ศพของ
น้องผู้ชายซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
หรือว่าทางสังคมตั้งข้อสังเกตผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยนะคะ
มันก็มีประเด็นที่ควรจะตอบคำถามได้อยู่หลายเรื่อง
ใช่ไหมคะถามในฐานะคุณหมอก่อนนะคะ
อาจารย์ตกลงโรคซึมเศร้า
คือคือการมีประวัติโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมันมี
น้ำหนักแค่ไหนกับคดีนี้ว่าเขาอาจจะเป็นคนก่อเหตุ
กับแม่เขาคะ เพลินเมื่อช่วงบ่ายนี้ก็มีการแถลงของท่าน
ก็ได้มีการพูดถึงผมเองก็ฟังนะครับ
ก็เข้าใจว่าในความเป็นจริงตอนนี้ท่านไม่อยากให้สรุปว่า
เพียงแต่ว่ามีการมาตรวจรักษาจริง
ด้วยอาการความเครียดนะครับแล้วก็มีการสั่งยา

ของการวินิจฉัยโรคนะครับคือ ด้วยประสบการณ์นะครับว่าก็เข้าใจว่าในเรื่องของการที่จะไปสรุปเรื่องของการวินิจฉัยโรคเกี่ยวกับทางจิตเวชเนี่ย มันต้องใช้เวลาจริงๆนะครับคือคุณหมอเนี่ยจะต้องคุยกับคนไข้นะครับแล้วก็ติดตามการรักษา นะครับระยะเวลาพอสมควรเลยถึงจะไปสรุปวินิจฉัยได้ซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยทอืม่านผอ.ก็แถลงว่าอย่าไปชี้ประเด็นนะครับในเรื่องของ

บวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมอาจารย์คือณตอนเนี้ย ไอ้ ประวัติการรักษาตัวเนี้ยฮะ คือ คือคือส่วนตัวเนี่ย คือจริงๆมีอาการหรือไม่มีอาการก็กระทำความผิดได้ อะกำลังจะบอกมีตั้งหลายคดีที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ เนี่ยเข้าใจถูกไหม เออแต่แต่เอาละเอาละก็เป็นการรายงานข่าวนะคะว่ามีประวัติที่นี้ ฮะ เข้าใจถูกฮะ เพียงแต่ว่าน่าจะเน้นเรื่องเหตุ

เขาก็ชัดเจน นะครับแต่ว่ากว่าจะไปชัดเจนได้เนี่ยผมไปเจออยู่ที่ โรงพยาบาลนะครับก็ต้องไปกักตัวแล้วก็ต้องไปตรวจสอบคือต้องใช้ เวลานะครับใช้ เวลาพอสมควรว่าจะวินิจฉัยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีอาการทางจิตเวชเนี่ยคงไม่ได้แค่นั่งคุยตรวจ นะครับมันเหมือนวินิจฉัยเจาะเลือดแล้วบอกได้เลยไม่ใช่ ครับ ละเอียดเลยอะ อ่า ครับค่ะทีนี้อาจารย์อาจารย์ค่ะทั้งสองท่านค่ะเดี๋ยวดิฉันแทรกนิดเดียวค่ะเพราะว่าจะได้ให้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้รายละเอียดทั้งหมดนะคะว่าตอน
นี้สรุปได้ว่าอย่างที่เป็นข่าวในช่วงเย็นหรือเปล่านะคะพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะคะท่านรองสวัสดีค่ะ ค่ะรองคะตอนนี้ถือว่าถือว่าสรุปชัดเจนแล้วหรือยังคะว่าเป็นคดีที่ ที่น้องเป็นคนฆ่าแม่ตัวเองแล้วก็สังหารตัวเองหลังจากที่ทำความผิดไปนะคะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญ ครับก็ ชัดเจนแล้วครับผมเพราะว่า บ้านบ้านของของที่เกิดเหตุนะครับมีทางเข้าอยู่แค่ทางเดียวนะครับ

ไม่มีช่วงไหนของกล้องที่กระโดดข้ามไปมาเลยใช่ไหมคะ ค่ะนอกเหนือ จากนี้ค่ะเรียนถามลองไล่เรียงดูเลยนะคะตกลงประวัติเรื่องของการป่วยเนี่ยเอาเอามารวมอยู่ในมูลเหตุจูงใจด้วยไหมคะ ไม่มีเลยครับ ฮะ ก็ คืออย่างนี้ครับเราต้องแยกเป็นประเด็นว่าน้องกายจะยิงตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมครับ อันดับแรกก็คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพร้อมกับคุณนุชเนี่ย ก็เห็นน้องเนี่ยเขายืนถือปืนอยู่ที่ ค่ะ
พักบันไดครับ ค่ะ ฮะที่จ่อที่ศีรษะ อ่าแล้วก็ยิงตัวเองเป็นหนึ่งนัด ค่ะ ครับ อันนี้
อันที่สองก็คือว่าใครเป็นคนทำคุณแม่เขา
ก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับ
แล้วก็เราก็ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์

ก็พบคราบเลือดในห้องน้ำอ่าทั้ง

นอกเหนือจากนั้นล่ะคะเรื่องเรื่องของอาวุธที่ใช้ต่างเนี่ยค่ะ
ก็มีดก็ได้มีดมีดอิโต้
นะครับวิธีการก็คือเขาใช้มีดโต้เนี่ย
วางไว้แล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยตอกไปที่สัน

อันนี้นี่คือวิธีการตรวจเนี่ยนะคะตรวจแค่มีดและค้อน
หรือว่าตรวจเทียบกับเนื้อเยื่อแผลที่ร่างกายของศพคะ
ก็เอามีดมามาตรงตรงระหว่างแผล

บวกกับ สันค้อนที่มีสันมีดที่มีที่มีรอยค้อนตอก

อันนี้คือคือแล้วแล้วมีดเนี่ยใช้เล่มเดียวเลยใช่ไหมคะ

ตรงกันทุกแผลทุกทุกจุดเลยใช่ไหมคะ

แล้วค้อนค้อนนี่เป็นค้อนใหม่ค้อนเก่าคะ
ค้อนที่อยู่ในบ้านนะครับก็กลางเก่ากลางใหม่อะครับ

คืออาวุธทั้งคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการหั่นศพ
คือมีแค่มีดเล่มเดียวกับอีโต้เท่านั้นใช่ไหมคะ

ค่ะทีนี้ค่ะเอ่อนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ
รอยคราบเลือดต่างที่ตรวจเนี่ยคือทุกอย่างตรงและไปทางเดียวกันหมดถูกไหมคะรองค่ะ
ครับยังไม่ยังไม่พบดีเอนเอของคนอื่นเลยครับ
ดีเอ็นเอเนี่ยเราตรวจอันไหนเทียบอันไหนอะไรตรงกับอะไรยังไงบ้างคะรองคะ
ก็ตรวจตั้งแต่อาวุธปืนยังอาวุธมีดค้อนตรวจหมดทุกอย่างครับ

อืม เรื่องของมือซ้ายมือขวาเป็นประเด็นไหมคะรอง
ไม่เป็นนะครับว่าน้องเขาใช้มือ
คือเพื่อนเขาอาจจะจำสับสนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ

แล้วพอจะสอบเรื่องมูลเหตุจูงใจได้ไหมคะท่าน
คือจากการที่นิติเวชเขาอ่า
ทำความสะอาดศพของคุณคุณแม่น้องกายเนี่ย
ก็ว่าน่าน่าจะโดนทำร้ายก่อนที่คิ้วข้างขวา

ครับ อาจจะโดนตีด้วยของแข็งก่อน

แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้พบ

จะไปพบคราบเลือดในห้องน้ำซึ่งเยอะมาก

ตกลงแล้วคุณแม่เขาเนี่ยนะคะสาเหตุการตายเนี่ย
สาเหตุการตายเนี่ยจะระบุว่าอะไรคะ
ผมเชื่อว่าน่าจะใช้ไม่ของแข็งเป็นค้อนอันนั้นหรือเปล่า
ตีที่ศีรษะก่อนจนจนจน
จนสลบน้องเขาอาจจะคิดว่าแม่เขาเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า

สาเหตุการตายมาจากการที่ ทุบหัวเหรอคะ
ตอนนั้นจะตายหรือยังอันนี้เราเราตอบไม่ได้

คุณแม่เนี่ยจากจากที่ตรวจสภาพศพแล้วเนี่ยเสียชีวิตมากี่ชั่วโมงคะ

น้องผู้ชายก็นั่นแหละครับตอนที่ตำรวจไปถึงเลย
ก่อนที่น้องผู้ชายจะลั่นไกลเนี่ยมีบทสนทนาอะไรกันไหมคะฮะ
มีครับคือคุณนุษย์เนี่ยเขาเข้าไปถึงบ้านก่อน
คือคือจริงๆแล้วเช้านั้นน่ะ คุณแม่น้องกายเนี่ย
เขานัดนัดที่จะไปทำงานกัน
ปรากฏว่าทางคุณนุษย์เนี่ยก็โทรมาก็ไม่รับสาย
โทรไลน์มาก็ไม่ตอบ นะครับ ค่ะ
จริงๆเนี่ยไลน์ไม่ได้ตอบตั้งแต่สามทุ่มแล้ว
ไม่มีการอ่านตั้งแต่สามทุ่มแล้ว ครับ ค่ะ

เขามาถึงที่บ้านเนี่ยเขาเห็นน้องกายอยู่

แต่เขาบอกเขาคุยไม่รู้เรื่องน้องกายแบบ

แม่ไม่อยู่ทะเลาะกันเพื่อนมารับไป

เขาคิดว่าน่าจะมีสิ่งผิดปกติในบ้าน

ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีมาถึง
พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็เห็นอาการไม่ดีเหมือนกันเพราะน้องการไม่ยอมเปิดบ้าน

ก็เลยเรียกตำรวจที่โรงพักสายตรวจก็มาอีก
พอจังหวะที่สายตรวจมาน้องเนี่ยเขาก็กดรีโมทรถเพื่อที่จะขับรถออกไป

ก็จังหวะเดียวกันกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
วิ่งเข้าไปกับคุณนุชเนี่ยเข้าไปดูเพื่อจะหาคุณแม่ในบ้าน

ก็ปรากฏว่าน้องก็วิ่งตามขึ้นไปแล้วก็เอาปืนมาจ่อที่ศีรษะ

คือไม่ได้มีบทสนทนาอะไรที่ที่เราความรู้สึกเขาหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้งหรือไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมจากเดิมเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ

ถ้าเอาเอาจากการสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็แล้วแต่ที่ให้การกับตำรวจเนี่ยคือน้องกายเนี่ยเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเขาเขาอยู่ในอาการลักษณะไหนคะก่อนที่จะลั่นไกสังหารตัวเองอะค่ะ
ที่คุยกับคุณนุชเนี่ยคุยกับกับกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เห็นว่าน้องเนี่ยมีอาการแบบลุกลี้ลุกลนนะครับแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องครับ
อืม ฮะ เอ่อ
สภาพศพของตัวน้องกายเองเนี่ยนะคะ บาดแผลนี่ได้ตรวจละเอียดทั้งหมดแล้วหรือยังคะ รองคะครับ ครับ
ตรวจตรวจละเอียดแล้วครับกระสุน อ่าทะลุที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ ทะลุไปโดนกำแพงนะครับ ที่กำแพงก็มีมีหนึ่งนัดแล้วก็หัวก็เนี่ยกระเด็นขึ้นไปตกอยู่บนชั้นสอง ค่ะ
ลักษณะของปากแผลเป็นยังไงคะ
ก็จ่อขมับนะครับ หาวิธีกระสุนก็ก็เป็นในทิศทางที่ที่ที่น้องเขายืนอยู่ตามที่คำให้การของตำรวจคำให้การของคุณนุช อ่า ค่ะคือลักลักษณะของรูกระสุนเนี่ยคือเป็นเป็นลักษณะการยิงระยะประชิดคือจ่อยิง คือไม่ไม่ขัดแย้งกันใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ลักษณะของสภาพศพที่นอนลงไปหรือการวางมือหรือว่า ปืนที่ตกคือไม่มีอะไรแย้งกันเลยเหรอคะ ใช่ ไม่ขัดเลยครับ ตก ใช่
เขาหล่นลงมาจากชั้นชั้นลอยครับซึ่ง สูงกว่าจากพื้นประมาณสามขั้น ครับ อ่า ค่ะ ทีนี้ในส่วนของที่เพื่อนบ้านหรือใครก็แล้วแต่ได้ยิน เสียงอย่างนั้นอย่างนี้เสียง ตอกเสียงปั๊ม น้ำต่างๆเหล่านี้ เนี่ยเอ่อได้นำมาใช้ไหมคะรอง ฮะ ฮะ ฮะ ฮะ ก็มาประกอบกันการ พิสูจน์ของคำพูดของ แล้วก็เวลาที่ที่ที่คิดว่าน่าจะน้องเขาน่าจะเริ่มทำการหั่นครับ ค่ะรองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้แขกรับเชิญ
ท่านถามผ่านดิฉันก็แล้วกันนะคะคือดิฉันอาจจะตั้งคำถามไม่ไม่ค่อยตรงกับคนที่เชี่ยวชาญกว่าเริ่มจากอาจารย์จอมเดชก่อนขอหนึ่งคำถามค่ะที่อาจารย์คิดว่าเราน่าจะได้รับความกระจ่างจากคดีค่ะ คือตอนนี้ตอนนี้ถ้าถ้าบอกว่า แผลระยะ การยิงของน้องเป็นระยะใกล้นี่ก็แทบจะตัดข้อสงสัยไป ปริมาณอ่า อ่าที่ที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่เรื่อง อ่า
ว่า ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือที่อยู่บน บนศพอะครับก็คือไม่มีของท่านอื่นชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ อ่าเพราะ ฉะนั้นผมคิดว่า ก็ค่อนข้าง ปิดคดีนะครับคือค่อนข้างปราศจากข้อสงสัยครับ ครับ อ่า อ๋อใช่ครับ อืม ค่ะค่ะ อาจารย์วิทยาศักดิ์ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสงสัยนะคะงั้นเดี๋ยวฉันสงสัยต่ออีกนิดหน่อยนะคะคือคือณตอนนี้เนี่ยนะคะสรุปแล้วเนี่ยสามารถบอกได้ชัดเจนไหมคะว่ามีความขัดแย้งอะไร

เขาน่าจะ มีปากเสียงกันหรือเปล่าอันนี้เราเราตอบไม่ได้เพราะเรา เราไม่ครับ อ่าอ่าค่ะอันอันนี้เนี่ยนะคะสรุปแล้วเอกสารอย่างเป็นทางการจะ สรุปออกมาคือพรุ่งนี้ก็จะเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ อ่า ก็ตอนนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่ทำไทม์ไลน์แม้แต่กล้องวงจรปิด อ่าให้ทำ ไทม์ไลน์มาเลยบวกกับการใช้ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ทางไลน์ของของคุณแม่ อืม

การตั้งข้อสังเกตแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะท่านรองขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ให้สายเราตอนนี้นะคะจะได้กระจ่างขอบคุณท่านรองนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวให้เพื่อนของกาย มาทันคนเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ถ้าสรุปออกมาเป็นแบบนี้ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เพื่อนของน้องกายมามาทันที่จะได้ฟังสัมภาษณ์พอดีนะคะสวัสดีค่ะบอย ค่ะ แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้นั่งฟังด้วยกันนะคะตอนที่พี่ขวัญสัมภาษณ์ท่านรองเนาะ

ยังสงสัยอะไรอยู่ไหมในฐานะเพื่อน
อย่างนี้พี่ต้องตั้งคำถามแบบ นี้ คือพอเราฟังอ่า อ่าโอเค
คือเอาอย่างนี้นะคะเราคนนอกเราฟังตำรวจแถลงแบบนี้เนี่ย

คำถามคือว่าเท่าที่รู้จักกายมามันเป็นไปได้ไหม
อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้แบบทำให้คนอย่างกายที่เรารู้จัก
จะก่อเหตุแบบนี้ได้อะ
มันคือในความเป็นเพื่อนนะครับคือวันนี้ที่ได้โทรคุยกันทุกคน
แล้วทุกคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่กาจะก่อเหตุอย่างนี้
แม้ว่านะคะแม้ว่าจะแบบโมโหสุดขีด

กายไม่เคยมีอะไรให้เห็นว่ามันจะเป็นไปได้เลยเหรอ
ไม่มีครับกายกายจะไม่ไม่เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวเป็นคนก้าวร้าวกับใครครับ เคยเห็น

ทีนี้พี่ถามอีกแบบนึงคือการที่เราไม่เห็นอาการอย่างนั้นของเขากับเพื่อนเนี่ยนะคะ
เขาเป็นคนเก็บเก็บเก็บเก็บจนมันระเบิดได้ไหมบอยคิดว่า
จนได้ หรือที่เพื่อนตั้งข้อสังเกตเป็นไปได้ไหมคือเก็บเก็บเก็บจนแบบกลายเป็นระเบิดออกมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่มีประเด็นครับแต่พอ สืบไปสืบมาเห็นว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยครับ อืม
มันก็อาจจะมีส่วนเพราะว่า เดี๋ยวมันทับถมเขาอะครับแบบอารมณ์ความกดดันมันเรื่อยๆเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
รู้อยู่แล้วไหมว่าเพื่อนเคยรักษาตัว
ไม่รู้ครับเพิ่งเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้
แล้วเคยมีอะไรที่ทำให้เราสังเกตได้ไหมว่าเอ๊ะ เพื่อนป่วยหรือเปล่าเพื่อน สภาพจิตใจเป็นไงไม่มีเลยครับ

แต่อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์วิทยาศักดิ์บอกคือจริงๆประวัติการรักษามันอาจจะยังเชื่อมไม่ได้สักทีเดียวนะคะไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นแบบนี้อาจจะทำอย่างนั้นยังบอกไม่ได้

ทีนี้ในฐานะเพื่อนไม่ว่าจะเพื่อนคนไหนก็แล้วแต่ที่บอยคือมาวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มีใครรู้ไหมว่ากายกับคุณแม่มี เรื่องแบบ ปัญหาอะไรอะครับไม่มีใครรู้ครับเพราะมัน อย่างว่าครับมันเรื่องของในในครอบครัวเขาครับเขา คงไม่ไม่ไม่มาบอกครับ เขาไม่เคยพูดเลยเหรอ
ในในอีกแบบนึงรู้สึกว่ากายกับแม่ใกล้ชิดกันไหมคือเราเรารู้

ค่อนข้างใกล้ชิดกันครับคือสนิทกันเลยครับแม่ลูก สนิทกันมาก
เคยเห็นแบบมีปากเสียงกันไหมอาจจะไม่ต้องใหญ่มากหรือว่ารุนแรงมากนะคะ

ไม่เคยแลกเปลี่ยนเรื่องเฮ้ยเราโดนอย่างนั้นเฮ้ยเราอย่างนี้

กายมีปัญหาอะไรส่วนตัวไหมคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณแม่นะแบบ เรื่องยาเรื่องหนี้

เขามีโรคส่วนตัวที่เราอาจจะรู้บางส่วนแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไปผัวพันลึกซึ้งแค่ไหนไหมคะ
เรื่องเกมเรื่องการพนันคือพี่ก็พยายามถามให้หมดอะนะมีไหมค
อันนี้เราไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเรื่องนี้เลยครับ
อย่างถ้าฟังเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งฟังพร้อมกันเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่ากายมีอาการที่อาจจะจะใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกคะอาจารย์
อาจจะ เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้เหรอหรือยังไง

ใช่อ่าเหมือนกับมีอาการที่แปลกไปอะ

จังหวะใดจังหวะหนึ่งเท่าที่เป็นเพื่อนกันมาหรือเพื่อนเพื่อนคนอื่นที่แบบเหมือนกายแบบหลุดอะ คุมไม่อยู่อะ
คุมไม่อยู่ รู้สึกจะไม่มีครับ
อืม คือที่ถามเพราะว่าบางบางบางทีอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกับ เรื่องของประวัติการรักษาสภาพจิตนะคะอืม
อาจจะแบบบางทีบางคนแบบคือโมโหแล้วฟิลขาดอะ
โหฟิลขาดแล้วก็แบบทำอะไรคุมตัวเองไม่อยู่
ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม

ประเด็นมือซ้ายมือขวาอะไรยังติดใจอยู่ไหมคะบอย

นี่เขาคิดนะก่อนตอบ ใช่
คือเรียนนั่งใกล้นะคะก็เลยจะเห็นว่า
คือเขาจะเขาจะคิดก่อนตอบไม่ได้เตรียมมาตอบนะ
ครับ ใช่ ใช่ เพราะว่า คิดก่อนตอบเพราะเมื่อ กี้เราก็นั่งฟังข้อมูล ใหม่พร้อมกัน

อาจารย์จะไม่สงสัยอะไรช่วยดิฉันสงสัยอะไรเลยเหรอคะ

แต่หมายถึงว่าคือเราต้องเคลียร์ให้หมด

คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับ

ในทุกมิตินะครับตอบคำถามได้ทุกคำถาม
ก็มันมันก็เป็นเรื่องที่
ที่ชัดเจนอยู่ในตัวมันเองว่า

ข้อมูลที่มีการสงสัยของในสื่อโซเชียลเนี่ย

แนวทางการสืบสวนสอบสวนอย่างเดียวมีข้อมูลทางนิติเวช
มีข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบด้วย

ในทุกประเด็นเนี่ยผมก็คิดว่าที่
ทางสังคมเนี่ยสงสัยเนี่ย
ก็น่าจะตอบได้ในทุกประเด็น

ถามว่ามีประเด็นอะไรหรือไม่เนี่ย

ดังกล่าวเนี่ยคือธรรมชาติ

นะครับมันเป็นเรื่องที่เรายัง

นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอผลต่าง

ต่อเนื่องอีกนะครับ อันนี้อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าผลทั้งหมดเนี่ย

นะครับอย่างเมื่อกี้กรณีที่พูดถึงเรื่องของ

สามารถบอกได้ครับว่ามันเป็นบาดแผล

ที่มีข้อสงสัยว่าอาจจะใช้ค้อนก็ได้
นะครับลักษณะของค้อนที่ตีลงไปบริเวณศีรษะ

แต่ในขณะเดียวกันการผ่าชนะสูตรเนี่ยมันก็จะบอกต่อไปอีกว่า
ตกลงไอ้บาดแผลที่ศีรษะเนี่ย มันทำเป็นเหตุตายหรือไม่
ซึ่งมันก็สามารถดูได้จากในของการบาดเจ็บที่สมอง
ถ้ามีการบาดเจ็บที่สมองมันก็จะบอกได้ว่า
ตรงนี้มันรุนแรงขนาดทำเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือไม่
นะครับข้อมูลนะตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่เราได้เห็นตามสื่อ
ซึ่งก็มีการแถลงออกไปว่ามีเรื่องของอาวุธมีด
ลักษณะแทงเข้า บริเวณช่องอกแล้วก็มีเลือดออกอืม
ค่ะ นะครับแล้วก็บริเวณปอดนะครับก็เป็นเหตุของการเสียชีวิต
อันนี้ก็เป็นเหตุตายเบื้องต้นนะครับที่ที่มีการออกมา
ผมก็คิดว่าเรื่องอาวุธนะครับต่างพวกนี้นะฮะมันก็เป็นองค์ประกอบ
เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนั่นก็แสดงว่าถ้าอาวุธมีด
อย่างที่บอกว่าเราสงสัยเรื่องมีดปังตอที่ใช้จริงหรือเปล่า นะฮะ
นะครับเพียงแต่ว่าในในรายละเอียดผมคิดว่ามันอย่างไรก็ตามในข้อมูลเนี่ย
มันก็ต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ต้องประกอบให้ครบถ้วนทั้งหมดค่ะ

คุณผู้ชมที่อาจารย์ที่อาจารย์วิรศักดิ์กับอาจารย์จอมเดช อธิบายไปเนี่ยนะคะ
ว่าจะเป็นด้านนิติเวศหรือว่าเรื่องอาชญาวิทยาก็แล้วแต่
คือจริงเรื่องนี้มันส่วนหนึ่งนะคะ
คือการตั้งข้อสังเกตจากคนใกล้ตัวด้วย

เพื่อนเราถนัดด้านนั้นด้านนี้นะคะ
หรือแม้กระทั่งเอ๊ะ ตกลงมีคนที่เข้าไป

แต่ว่าข้อมูลมันค่อยกระจ่างขึ้นนะคะ
คือเดี๋ยวก่อนต้องใช้คำว่า
จริงโดยเนื้อคดีตอนที่เปิดออกมามันยังไม่ได้ซับซ้อน
จนกระทั่งคนใกล้ตัวรู้สึกว่าอาจจะเร็วไปที่จะบอกว่า

อย่างที่บอยก็ยืนยันกับพี่เหมือนเดิมบอกว่า
เพื่อนทุกคนที่คุยกันก็
ก็ค่อนข้างยืนยันกันเป็นเสียงเดียวครับ

ให้ตำรวจเป็นคน บอกดีกว่าครับว่า
สาเหตุจริงเป็นยังไง

เรื่องนี้เพื่อนเพื่อนที่คุยกันเนี่ยนะคะ

ที่เพื่อนคิดว่าสังคมน่าจะได้รู้

เช่นคือกายมีมุมอื่นไหม

พี่คือในฐานะเพื่อนนี่ถ้าแบบ

สั่งลากันยังไงอยากบอกลากันยังไงกับกายคะ
ก็ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกันครับ

เขาก็เด็กดีครับช่วยเหลืออะไร
คือถ้าบอกให้ช่วยอะไรเขาก็จะช่วย
เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธเพื่อนเท่าไหร่ครับ

จริงเรื่องนี้คือก็เกินจะสรุปไม่รู้จะสรุปแบบไหน
ในทางคดีอาจารย์จอมเดชก่อนค่ะ

ทีนี้ก็รอผลอย่างที่อาจารย์ว่านะครับ
ว่าแผลไหนเป็นเหตุแห่งความตายจริงอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อาจจะมี ประเด็นให้เราทราบ มากไปกว่านี้ว่า
อุทาหรณ์ของ การสังเกต คนรอบข้างนะครับ
คือคืออาการผมผมผมไม่อยากให้ไปโยนความผิดให้อาการซึมเศร้าอะเนาะ

ใครอยากให้ใช้คำว่า โรคสารเคมีในสมองผิดปกตินะครับ
เพราะว่าจริงๆอาการ ซึมเศร้าเนี่ยบางทีมันมัน มันจะไปผูกกับคำว่าเศร้า

มันคือการที่เรามีความสุขได้ยากนะครับ
อาจจะกินข้าวไม่ค่อยมีความสุขอาจจะทำอะไรที่เคยสนุกแล้วมันไม่มีความสุขอะไรเงี้ ย ค่ะ
แต่ภาวะซึมเศร้าเนี่ยมีปัญหากับตัวตัวเขาเองมากกว่า
ที่ที่จะถึงขั้นที่จะไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
คุณผู้ชมคะที่ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ
คือมันมีข้อสังเกตที่น่าสงสัยอยู่หลายเรื่อง
แต่การตอบคำถามของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สักครู่นี้ก็มีความกระจ่างเกือบครบทุกประเด็นนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าทุกอย่างต้องออกมาเป็นเอกสารนะคะ

เพื่อรับผิดชอบสิ่งที่ออกมาเป็นข้อมูลเหล่านั้น
แต่ว่านะตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นเรื่องคาใจของคดีแล้ว

ผู้ที่อยู่ในเหตุเป็นอย่างไรอันนั้นก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ
วันนี้ยังไงขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ฝ่ารถติดมา

ในไทยรัฐนิวส์โชว์เองก็จะสรุปขมวดประเด็นนี้ข่าวนี้อย่างละเอียด